ก็คือกฎหมายผังเมืองเนี่ยเป็นกฎหมายเพื่อควบคุมการใช้ประโยชน์ในที่ดินนะนะฮะ
เพื่อเพื่อให้ดูว่าเออตรงนี้เหมาะกับการเป็นอะไรตรงนี้เหมาะกับการเป็นอะไรนะครับ หลักหลักการเป็นอย่างนั้น
ในอดีตนะกฎหมายผังเมืองเนี่ยคนที่ดูแลกฎหมายผังเมืองคือกรม โยธาธิการและผังเมือง นะครับ
แต่ต่อมาภายใต้กฎหมายใหม่เนี่ยเรามีการกระจายอำนาจให้กับท้องถิ่นลงไป เพราะฉะนั้น การกำหนดผังเมือง ในปัจจุบันเนี้ย
มันก็กลายเป็นอำนาจของท้องถิ่นนะครับ อันนี้อันนี้ปูปูปูพื้นฐานตรงนี้ก่อนว่า อำนาจอำนาจจริงๆเป็นของท้องถิ่น ครับ
ทีนี้ผังเมืองตรงเนี้ย ตรงลำไทรตรงเนี้ยเอ่อออกเป็นกฤษฎีกาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตอนที่ออกเป็นกฤษฎีกาเนี่ย ถนนตรงเนี้ยมันกว้างประมาณเก้าเมตร ครับ ครับ
ถนนกว้างประมาณเก้าเมตรก็มีตึกมีอาคาร สองข้างทางไปแล้วล่ะ นะครับ แต่ในการขีดผัง เขาก็ขีดเหมือนเหมือนเหมือนกับทำงาน วิชาการอะ

ในในยุคอดีตอาจจะมีการลงพื้นที่ไปสำรวจข้อเท็จจริง
หรือคุยกับพี่น้องประชาชนไม่ได้มากมายนักก็อาจจะขีดไปตรงนั้น
แล้วตรงนี้ก็คือการกำหนดให้ผังเมืองเส้นนี้เป็นเส้นที่
เข้าเมืองของลำไซแล้วก็จะขยายเป็นสามสิบเมตร
โดยหลักการเป็นอย่างนี้ทีนี้พอปีห้าห้าประกาศเป็นอย่างนั้น
ก็ยังไม่มีใครได้สนใจอะไรเพราะว่ามันมันเหมือนห่างไกลตัวนะ
แล้วก็ในเรื่องของการสร้างถนนตามผังเมืองเนี่ย
มันไม่ได้อยู่ดีจะไปตั้งงบอะไรก็ได้ง่ายนะ
คนคนที่จะทำได้มีสองคนหนึ่งคือท้องถิ่นนั่นเอง
สองคือทางหลวงชนบทนะครับถ้าจะทำอะนะก็จะมีอยู่สองคน
ซึ่งซึ่งอย่างสมมุติว่าถ้าท้องถิ่นจะทำเองเนี่ย ท้องถิ่นต้องขยาย เก้า เมตรเป็น สามสิบ เมตร
แล้วต้องเวรคืนเป็นร้อยร้อยหลังเนี่ยท้องถิ่นจะเอางบประมาณมาจากไหน
นี่คือนี่คือปัญหาก่อนที่ผมขอตั้งตั้งประเด็นตรงนี้ไว้ ท่านท่านผู้ว่าครับ
ตรงนี้ท้องถิ่นตรงนี้คือเทศบาล ลำไซใช่ไหมฮะ ครับครับครับ
ครับอ่าครับเชิญต่อครับท่านผู้ว่าครับ ทีนี้พอ พอเมื่อมันส่งโอน
ภารกิจตรงนี้จากกรมโยธาธิการและผังเมือง
มาให้เป็นท้องถิ่นพิจารณาดำเนินการ ท้องถิ่นเขาก็มีหน้าที่
ต้องยืนยันผังหรือเขาจะแก้ผังใหม่อะไรก็แล้วแต่แต่เขาต้องฟังจาก
ประชาชนด้วย อ่าโอเค หลักการของผังเมืองก็คือ ครับ
ต้องฟังพี่น้องประชาชนว่าการทำอะไรก็ตามกระทบพี่น้องประชาชนหรือไม่
อ่า แต่ปรากฏว่าในการทำผังอันเนี้ยที่กำลังทำอยู่ตอนเนี้ย ครับ
ท้องถิ่นไปจ้างเอกชนทำ อืม ทีนี้เอกชนเนี่ยก็ไม่ได้
สมมุติผมคุณภาคภูมิจ้างผมครับผมไม่ได้ทำอะไรเลย
ผมก็เอาผังเดิมมาใช้เลยอย่างนี้
ก็คือผังเมื่อปีห้าห้าใช่ครับหลักอย่างนั้นเลยทีนี้เอ่อ
ถามว่าทำไมมันอาจจะเป็นการจ้างเอกชนแล้ว
เอกชนก็ไม่อยากจะรับคอร์สอะไรมากมายไปนักเห็นมีผังอยู่ ครับ
อันนี้เราเราไปคิดแทนเขาไม่ได้แต่ข้อที่จริงมันคล้ายอย่างนี้
นะครับ ซึ่งซึ่งความจริงเขาต้องลงมาดูพื้นที่ก่อนว่าตอนนี้พื้นที่มัน เปลี่ยนแปลงแบบไหนอะไรยังไงจากที่ตีไว้เมื่อปีห้าห้า ใช่
ใช่ใช่ถูกต้อง ทีนี้ปัญหาเมื่อเมื่อท้องถิ่นจ้างเอกชนและเอกชนเขาส่งงานแล้ว
ครับ ก็มีนะ ตัวท้องถิ่นเองก็มีหน้าที่ประชุม
ซึ่งมันก็จะกรรมการระดับกลุ่มท้องถิ่นในจังหวัดนั้นนะว่าเพราะเพราะผังเมืองอันหนึ่ง
มันไม่ได้มันไม่ได้กระทบท้องถิ่นท้องถิ่นเดียว อาจจะกระทบเทศบาลอาจจะกระทบอบตอันอื่นด้วย
ก็จะเป็นกลุ่มกลุ่มของมันปรากฏว่ากลุ่มของท้องถิ่นตรงเนี้ย
ก็ยืนยันว่า ตามตามนั้นเพราะว่าไม่ได้ไปแต่งเติมอะไรของโยธาธิการและผังเมืองเลย
ก็คิดว่าหลักการมันน่าจะถูกต้องแล้วมันน่าจะง่ายก็ก็สรุปเรื่อง
ทุ่งนาซึ่งมันง่ายมากเลยแทบจะไม่กระทบใครเลย
แต่ปรากฏว่า ก็ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคนก็ยืนยันว่า
ฉันทำตามกฎหมายหมดแล้ว คือจะไม่ตีใหม่จะเอาเอาเอาผังฉบับปีห้าห้านั่นแหละ
แต่คุณภาคภูมิเข้าใจทีนี้พอถามว่าผู้ว่ารู้เมื่อไหร่
ว่ารู้เมื่อวันพระรหัสที่ผ่านมาครับพอเรารู้ปุ๊บ
เราก็เรียกคนที่เกี่ยวข้องมานั่งคุยก่อน ครับ แล้วก็เสนอ option ว่าเฮ้ย
แทนที่จะไปไอเนี่ย ผลักดันมันไปแล้วมันมีประชาชนเดือดร้อนเนี่ย
ลูกบ้านเอ่อผมใช้คำว่าลูกบ้านผมทั้งนั้นอะ เอ่อ ครับ
เอาคืนกันมาก่อนได้ไหมมาทบทวนใหม่อ่า
เดี๋ยวผู้ว่าจะดูอะไรอย่างนี้ก่อนได้ไหม ผู้ว่าขอใช้สิทธิ์แซงชั่นนะ ครับ
พูดง่ายง่ายแต่แต่ในทางปฏิบัติแล้วอำนาจผมเนี่ย
มันมันมีแค่เซ็นหนังสือส่งอืมอ่าอันนี้คุณภาคภูมิต้องเข้าใจก่อน
ทีนี้พอเป็นอย่างนั้นปุ๊บก็ยังไม่มีใครขยับจากวันพระรหัส
ก็เอ่อคุณหนุ่มก็เลยคงจะเห็นว่า เอ่อ ครับ
เขาเป็นตัวแทนความเดือดร้อนเพราะว่าบ้านของเขาอยู่ในตรงนั้นพอดี ครับ
ท่านท่านผู้ว่าฮะถ้าถ้าเกิดว่าเขาไม่ขยับ
เขาไม่พิจารณาปรับเปลี่ยนอะไรแล้วเขาส่งหนังสือมาที่ท่านผู้ว่า
ท่านผู้ว่าไม่เซ็นได้ไหมไม่เซ็นส่งได้ไหมครับ
อันนี้ผมถามถึง ในหลักการ ได้ ก็ก็เป็นอำนาจส่วนหนึ่งที่เราจะต้องพิจารณาแต่แต่
แต่แต่อย่าลืมว่าการเซ็นหรือไม่เซ็นมันต้องมีเหตุผลนะ
ซึ่งซึ่งเราต้องดูนะ ก็ก็เป็นเหตุผลอย่างที่ท่านผู้ว่าได้คุยกับผมแบบ
อันนี้ถือว่าเป็นเหตุเป็นผลไหมครับ ครับผมถือว่าเป็นเหตุเป็นผล
ทีนี้พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บ พอเมื่อวานนี้เองพอคุณหนุ่มเขาออกเป็นข่าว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

ไป อ่า อันนี้อันที่หนึ่งอันที่สองก็ ผมให้คำมั่นนะฮะว่า ในฐานะที่เราเป็นพ่อบ้านเนี่ย
เราพยายามดูแลลูกบ้านด้วยความเป็นธรรมมากที่สุด แล้วเราก็เห็นว่าเคสนี้เราน่าจะเข้าไป
แทรกแซงหรือไปดูอะไรได้ในระดับหนึ่ง นี่ก็ให้คำมั่นกับพี่น้องประชาชนแล้วกัน ครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ
เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ
แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ